สวัสดีครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ
เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เราคงต้องเตรียมรับมือกัน
อย่างที่บอกแล้วครับว่าในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่หลังจากนี้ครับ
ปริมาณน้ำฝนนั้นจะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
โดยปัจจัยหลักที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็คือการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกนะครับ
ก่อนหน้านี้คอยดึงเอากลุ่มฝนดึงเอาความชื้นขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเราซะส่วนใหญ่
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับสีเขียวเป็นแนวเลยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่พายุเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ
ดังนั้นกลุ่มฝนกลุ่มความชื้นต่างที่ถูกดึงขึ้นไปก็จะถูกปล่อยออกมานะครับ
แล้วก็จะมีการค่อยเลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจับตาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นเข้าสู่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะครับ
สิ่งที่จะผิดแผกไปจากก่อนหน้านี้ก็คืออากาศเย็นครับ
คุณผู้ชมดูสีฟ้าดีนะครับนี่คืออากาศเย็นส่วนสีส้มแดงนี่เนี่ยนะครับ
คือบริเวณที่มีความชื้นนะครับและนี่คือพายุนะครับจะสังเกตว่าหลังจากที่พายุค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
สีฟ้าครับจะค่อยเขยิบลงมาเข้าปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนนะครับแล้วค่อยย้อยลงมานะครับ
มาทางบริเวณทางตอนบนของเวียดนามแล้วก็ลงมาบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
นี่คืออากาศแห้งนะครับส่วนสีแดงที่เห็นอยู่คืออากาศที่มีความชื้นนะครับ
สองอย่างนี้พอมาเจอกันเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วยนะครับ
การที่แผลลงมาแบบนี้ถ้าหากเราดูไปเรื่อยเนี่ยนะครับฝนก่อนหน้านี้จะอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ
แต่ว่าการที่มีความเย็นดันลงมาแบบนี้ก็จะทำให้แนวร่องฝนนั้นค่อยเลื่อนต่ำลงมา
แล้วก็มีโอกาสมาพาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือต่อไปหลังจากกลางสัปดาห์นี้นะครับบริเวณตอนกลางประเทศไทยฝนจะเพิ่มมากขึ้น
จุดไหนที่ก่อนหน้านี้ฝนไม่เคยตกเลยโอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับสีเขียวคือจุดที่มีปริมาณฝนสะสมเยอะนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราคำนวณต่อไปเนี่ยนะครับห้าวัน สิบ วันก็จะพบว่าหลักๆเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นในบริเวณพื้นที่ ติดกับพม่าติดกับลาวนะครับที่มีฝนตกเยอะ
ส่วนคลื่นนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับสีเหลืองสีเขียวคือคลื่นที่สูงไม่เกินสองเมตรนะครับ
ถ้าหากเราคำนวณก็พบว่าหลังจากนี้คลื่นดูแล้วเนี่ยนะครับไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อบริเวณตามแนวชายฝั่งโดยเฉพาะฝั่งอันดามันมากเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
นี่คือการคาดการณ์ล่าสุดจากรู้ก่อนร้อนหนาวยังไงใครจะเดินทางช่วงนี้ก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประกอบการวางแผนได้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ